เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งก็ขี่รถจักรยานยนต์
จะไปทำธุระในเส้นทางเปลี่ยวและท้ายที่สุด
เธอก็ถูกคนร้ายสวมหมวกไอ้โม่ง
ถีบรถจักรยานยนต์ของเธอจนล้ม

จากนั้นไอ้โม่มัดมือมัดเท้าของเธอ
เอากระดาษเทปกาวปิดปากเธอ
เอามีดจี้เธอหวังจะข่มขืนที่ป่าข้างทาง
โชคดีที่มีพลเมืองดีเข้าช่วยเหลือได้ทันนะครับ

สำหรับผู้หญิงที่ต้องขี่รถจักรยานยนต์

ถนนเส้นบ้านดอนใหญ่หนองพังโพธิ

เนื่องจากมีคนร้ายถีบรถจักรยานยนต์ของเธอ
จี้และใช้เชือกมัดเท้ามัดมือ
เอาเทปกาวมาปิดปากเธอเพื่อหวังจะข่มขืน
แต่มีพลเมืองดีขับรถผ่านมา

ส่วนคนร้ายหลบหนีไปได้นะครับ

จังหวัดนครราชศรีมาก็เข้าตรวจสอบพื้นที่แล้วครับ
พบร่องรอยการต่อสู้ในป่ามันสัมปะหลัง
เทปกาวแบบปิดกล่องสินค้า

จุดดังกล่าวเป็นที่มืดแล้วก็เปลี่ยว

ข้างทางก็มีแต่ไร่มันสัมปะหลัง
พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์จันทรการตานนท์

ก็เปิดเผยให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่า

คือเมื่อค่ำวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นผู้เสียหายอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นพนักงานของห้างสรรพสินค้า
หลังจากเกิดเหตุการณ์กับเธอเธอบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
เพราะว่าบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาและก็ขาขวาหักนะครับ
โดยผู้เสียหายขี่รถจักรยานยนต์มาเพียงลำพัง

ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของเธอจนล้ม
ก่อนจะใช้เทปกาวสีแดงปิดปากเธอไว้

แล้วก็ใช้มีดจี้ข่มขู่ไม่ให้ส่งเสียงดัง
โดยขู่ว่าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะแทงให้ตายเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายนะครับ
จากนั้นคนร้ายก็พยายามลากผู้หญิงเข้าไปในไร่มันสัมปะหลัง

ตัวผู้หญิงเองพยายามดิ้นรนต่อสู้ขัดขืนนะครับ
โชคดีว่าขณะนั้นมีรถสองแถวรับส่งพนักงานขับผ่านมาพอดี
พบเห็นเหตุการณ์แล้วก็เข้าช่วยเหลือไว้
คนร้ายก็รีบหลบหนีไปนะครับ
ตำรวจยังเปิดเผยอีกว่าก่อนหน้านี้
มันเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ในบริเวณเดียวกันนี้

ตำรวจก็ทำงานในการดูแลป้องกันอย่างเต็มที่

หากต้องใช้เส้นทางนี้ในช่วงกลางคืนนะครับ

ตำรวจยังได้ออกหาเบาะแสคนร้าย
แล้วก็ตรวจพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
พบร่องลอยแล้วก็หลักฐานอีกหลายอย่างนะครับ
รวมทั้งพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย
ก็มั่นใจว่าจะตามจับคนร้ายได้แน่ครับ
ส่วนผู้เสียหายยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็คาดว่าผู้หญิงคนนี้ซึ่งบาดเจ็บหนักเนี่ย
ก็จะต้องรักษาตัวอีกหลายเดือนจนกว่าจะหายดีนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็ดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านอย่างเต็มที่นะครับ